วันนี้วันวิสาขบูชาเมื่อช่วงเช้าครับหลายคนถึงแม้ว่ามันจะมี
เพื่อความสบายใจออกไปตักบาททำบุญไหว้พระกันไป
ท่ามกลางการรักษาความสะอาดที่ต้องมีการใส่หน้ากาก
นามัยเว้นระยะห่างกันบางวัดให้เข้าไปในโบสถ์ได้เพียงไม่กี่คนอะไรแบบนี้
แล้วก็ค่ำนี้ก็จะงดจัดเวียนเทียนนะฮะตามมติของมหาเทรสมาคมครับ
ไปเริ่มดูที่วัดพระเชตุพลวิบลมังคารารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร
นะครับแน่นอนบรรยากาศวันพระวันวิสาขบูชาครับ
โดยพระธรรมรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพลนะฮะพร้อมด้วยคณะสงฆ์
มีการจัดกิจกรรมมอบเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด
ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ให้กับประชาชนที่อาศัยในชุมชนปากครองตลาดท่าเตียนครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียง
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือบร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชานะครับในวันวิสาขบูชาด้วย
ส่วนที่บึงการครับโควิดสิบเก้าเนี่ยหยุดแรงศรัทธาของประชาชนไม่ได้คุณผู้ชม
สามัคคีอุปถัมภ์หรือว่าวัดป่าภูกระแตครับบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวลาวที่เดินทางเข้ามาเนี่ย
ต่างไปที่วัดทำบุญครับแต่ว่าทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
เนี่ยครับก็นั่งห่างกันทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะทั้งประชาชนทั้งพระท่านเองก็ใส่ด้วยครับ
แม้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงการได้มีการส่งหนังสือให้กับทุกวัดในจังหวัด
ทำบุญนะฮะชาวบ้านก็เลยพร้อมใจกันจูงมือลูกหลานแบบนี้
ไปร่วมกันทำบุญถวายอาหารพระต่าง
เพื่อเป็นการสืบสารวัฒนธรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณ

และทุกคนก็ป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีครับ
ประชาชนก็ไปทำบุญกันไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะตั้งแต่เช้าเลยเขาก็ไปกันนะฮะก็มีการตั้งจุดคัดกรอง
มีการวางจุดให้เส้นระยะห่างกันประมาณสักหนึ่งเมตรในการเข้าไป
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะจัดช่องทางเข้าสักการะเว้นระยะห่าง
แล้วก็จำกัดจำนวนผู้ที่เข้าไปในพระอุโบสถรอบละยี่สิบคนเท่านั้นเห็นไหม
แล้วก็จัดจุดให้ประชาชนที่เดินทางไปแก้บนนั่งรอกัน
ซึ่งจะอยู่ที่นอกพระอุโบสถคือฝั่งวิหาร
ส่วนละครรำแก้บนก็อยู่ฝั่งตลาด
ซึ่งก็เป็นไปตามมติของมหาเทรสมาคม
ป้องกันไม่ให้ประชาชนไปรวมตัวกันจำนวนมากนั่นเองนะครับ